ผู้ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรุมโทรมการขืนใจ

บางส่วนเหมือนกับจะรู้ว่าชะตากรรมของตัวเองจุดจบจะเป็นอย่างไร
เกริ่นเอาไว้เลยว่าแล้วเราจะพบกันใหม่
ก็มีทั้งคนที่ไปให้กำลังใจ

แล้วก็บางคนที่พอติดตามข่าวแบบนี้แล้ว
ก็อาจจะไปแสดงความคิดความเห็นที่แตกต่าง

ก็จะเป็นสมาชิกของกลุ่มเด็กแว้น ย่านมีนบุรีครับ
บางคนเนี่ยพฤติกรรมก็คือมั่วสุมเสพยาเสพติดด้วย
แล้วก็ล่าสุดพบว่าจากเฟซบุ๊กของกลุ่มเยาวชน
คนก่อเหตุ ห้า รายได้แก่คนแรก
ซึ่งเป็นนกต่อลวงเด็กหญิงอายุ สิบสาม ในช่วงนั้นเนี่ยไปที่บ้านพัก
แล้วต่อมาก็คือพาเพื่อนมารุมโทรมโพสต์ข้อความว่าถึงกับเป็นข่าว
กลุ่มเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ก็สงสัยครับ
แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นไปพิมพ์ถามว่ามีอะไรเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ตอบกลับไปกลับมากัน
โดยตอบกลับไปเพียงแค่ว่าแชทหมายความว่าให้ไปคุยต่อกันผ่านทางแชทข้อความ
ก็คือไม่อยากให้คนอื่นเห็นไม่อยากให้คนอื่นรู้
ต่อมาก็โพสต์ข้อความในเชิงอำลาอีกครั้ง
ข้อความก็คือแล้วพบกันใหม่

ก็คือเหมือนกับติดแท็กชื่อของคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมครับ เบื้องต้นก็คือน่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่ากลุ่มเยาวชนคนที่ก่อเหตุหลายคนเนี่ยน่าจะเริ่มรู้ตัวรู้แกวแล้วแหละ
แล้วก็บางส่วนน่าจะเตรียมหลบหนีแต่ตำรวจก็ขอให้ทุกคน
ถ้าหากว่ารู้ตัวว่าทำผิดมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เรื่องนี้ก็อยากให้มามอบตัวที่สนมีนบุรี
ให้ความร่วมมือกับตำรวจก่อนที่จะออกหมายจับ
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อไปสำหรับคดีนี้นะครับ